คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาเนี่ยก็มีเหตุฆาตกรรมโหดกันเกิดขึ้นเหมือนกันเป็นเหตุฆ่าปาดคอนะคะ
ก็ต้องบอกก่อนว่าไม่รู้ว่าเพราะอากาศทุกวันนี้มันร้อนขึ้นร้อนขึ้นทุกวันมันเลยทำให้อารมณ์คนเนี่ยมันร้อนขึ้นตามหรือเปล่า
คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเหตุการณ์ระหว่างพ่อค้าขายลอตเตอรี่กับอดีตลูกจ้างร้านอาหารอีสานอายุสิบแปดปี
เขาทะเลาะกันทะเลาะกันมีปากเสียงกันถึงขั้นบอกว่าจะกระทืบกันแล้วสุดท้ายพ่อค้าขายลอตเตอรี่เนี่ยก็ปาดคอวัยรุ่นอายุสิบแปดปีจนเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกนะคะผู้ตายชื่อว่านายวิสรุตค่ะอย่างที่บอกว่าเขาเคยเป็นลูกจ้างร้านอาหารอีสานในซอยนาคนิวาสยี่สิบสาม
ตอนวันเกิดเหตุเนี่ยเขาเดินทางกลับไปที่ร้านนั้นคือไม่ได้ทำงานอยู่แล้วนะ แต่ไปหาเพื่อนที่ร้าน เพื่อนยังทำงานอยู่ ทีนี้ผู้ต้องหาเนี่ยอยู่ในร้านอยู่แล้วนั่งดื่มเบียร์อยู่ ก็ขอซื้อมะนาวจากทางร้าน ผู้ตายก็อดีตเคยเป็นคนเคยทำงานเนาะ ก็เอาอาอ่า เพื่อนยังทำงานอยู่ ครับ อืม ครับนวานเอาให้ทีก็เอามะนาวไปให้ผู้ก่อเหตุ พอเอาไปให้ปุ๊บผู้ต้องหาก็ อ่า

แล้วผู้ก่อเหตุก็เลยเอามีดที่พกมาด้วยเนี่ยปาดคอนายวิสรุธเลย
เพื่อนรุ่นน้องเนี่ยก็รีบพาขึ้นซ้อนมอเตอร์ไซค์จะขี่ไปส่งโรงพยาบาลแต่ว่าเนี่ยค่ะ
หมดสติแล้วก็ร่วงลงจากมอเตอร์ไซค์ลงมาตายอยู่ที่พื้นแบบนี้
อยู่ที่ปากซอยนาคนิวาสห้า ค่ะ เรามีอะไรจะพูดไหมไปฆ่าเขาเพราะอะไรอะ เขา เขากระทืบก่อนครับผมก็เลย รู้จักกันมาก่อนไหมอะ อันนี้เป็นเสียงของผู้ต้องหาตอนที่ จับกุมได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็ลักษณะก็คือถ้าคุณผู้ชมสังเกตนะมีข้อมูลเหมือนกันว่าเขามีอาการป่วย
เดี๋ยวลองดูไปทีนี้จะให้ฟังเสียงของรุ่นน้องของผู้ตายที่เป็นคนขี่พาไปส่งโรงพยาบาลอะ
เขาอยู่ในเหตุการณ์เนี่ย ครับ ใช่ค่ะ
เห็นนอนอยู่ตรงป้ายรถเมย์ปุ๊บที่สองเขาก็ ตั้งตั้งขาตั้งปุ๊บเขาก็วิ่งมากระโดด
คือไอ้คนแทงมันนอนอยู่ป้ายรถเมย์ ใช่ปุ๊บแล้วพอพอพี่สอง
ผมจะไปส่งโรงพยาบาลครับ ไปโรงพยาบาล
เปาโลครับ ผมจะออกทางนี้ อ่า แล้วทำไมถึงรถตรงนี้เพราะอะไร
เขาหมดสติหมดสติปุ๊บแล้วเขาถลายลงไปเลย
ผมก็เลยจอดแล้วก็รีบตะโกนเจอวินป้าผมบอกป้าป้าโทรเรียก

ทีนี้พอเกิดเหตุขึ้นปุ๊บก็มีคนแจ้งเจ้าหน้าที่ใช่ไหมคะ
ชุดสืบสวนสนโชคชัยก็รีบออกติดตามตัวคนร้าย
ก็คือนายสุรศักดิ์คนนี้ที่หลบหนีไป
ก็ปรากฏว่าไปเจอตัวนั่งอยู่ข้างถนนกลางซอยนาคนิวาสยี่สิบเอ็ดค่ะ
ลักษณะคือนั่งขัดสมาธิพนมมือแล้วก็ท่องคาถาอะไรก็ไม่รู้
ตำรวจเขาเข้าไปพูดคุยก่อนเลยถามว่าเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอะ
เราเป็นคนทำใช่ไหมเขาก็รับสารภาพนะว่าเขาทำจริงจริง
เขาเป็นคนฆ่าปาดคอนายวิสรุธจริงแต่ว่าผู้ตายจะมารุมกระทืบเขาก่อน
เขาก็เลยต้องป้องกันตัวก็ไม่คิดเหมือนกันว่าไอ้มีดที่ปาดออกไปอะ
มันจะถึงขั้นทำให้เขาเสียชีวิตครับเจ้าหน้าที่ก็เลยควบคุมตัว
นายสุรศักดิ์คนนี้มาสอบสวนที่สนโชคชัยนะคะซึ่งมีดที่ใช้ก่อเหตุเนี่ย
บอกเขาเอาไว้พกติดตัวเป็นป้องกันตัวเขาอะทำอาชีพขายลอตเตอรี่
ก็ต้องพกอาวุธติดตัวไว้บ้างตำรวจบอกด้วยว่า
ครับผู้ต้องหาปฏิเสธที่จะให้การในชั้นพนักงานสอบสวนนะอืม
เขาบอกว่าขอให้การในชั้นศาลเท่านั้น ซึ่งมันก็เป็นสิทธิชอบธรรมของผู้ต้องหาที่จะทำได้อะค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องแจ้งข้อหาเบื้องต้นไปก่อนก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และพกพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านและทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
และคัดค้านการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนด้วยนะคะ ทีนี้พอนำตัวนายสุรศักดิ์คนนี้มาที่
ไปฝากขังที่ศาลอาญารัชดาผลัดแรกก่อน เบื้องต้นอย่างที่บอกว่าแจ้งข้อหาไปเรียบร้อยแล้ว
แล้วนายสุรศักดิ์เนี่ยก็พูดคำเดิมคือเขาไม่ให้การในชั้นสอบสวนถูกไหมคะ
อ่าแต่ก็ยังพูดกับผู้สื่อข่าวของเราที่ตะโกนถามไปก็พูดคำเดิมว่า
ผมทำจริงแต่เขาจะมากระทืบผมก่อนเอาไปฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
เรามีอะไรจะพูดไหม ไปฆ่าเขาเพราะอะไรอะ ไม่ไม่ไม่ขอทางหน่อย
เขากระทืบก่อนครับผมก็เลย รู้จักกันมาก่อนไหมอะ
ก็บอกว่าเขามากระทืบผมก่อน ครับ เขามากระทืบก่อนอะ
ทีนี้มีความคืบหน้าอีกอย่างหนึ่งมีข้อมูลเพิ่มเติม
ผู้หญิงคนนี้ค่ะนางนวลนภาคำนันเป็นอาของนายสุรศักดิ์ผู้ต้องหานะ
ครับ ก็มารอพบหลานแหละแล้วก็บอกด้วยว่าปกติแล้วเนี่ย
ผู้ต้องหาเนี่ยประกอบอาชีพขายลอตเตอรี่ บ้านก็อยู่ในซอยนาคนิวาสยี่สิบเอ็ดนั่นแหละ
ปกติแล้วพอขายลอตเตอรี่เสร็จแต่ละงวดเนี่ยเขาก็จะเดินทางกลับบ้านที่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะ
เพื่อที่จะกลับไปรับยาเกี่ยวกับอาการทางประสาทที่โรงพยาบาลเลยค่ะ
คือตัวผู้ต้องหามีอาการทางประสาทมานานเป็นสิบปีแล้วครับ
แต่สองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้กลับบ้านไปรับยาเลย อ่า
เลยคิดว่านี่แหละอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ขาดยาแล้วก็เลยอาการกำเริบ
ที่ผ่านมาอาการก็จะมีขี้โมโหทะเลาะกับคนรอบข้างบ้าง
แต่ไม่เคยถึงขั้นลงมือทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตค่ะ
ซึ่งตำรวจเขาก็บอกว่าเดี๋ยวก็ต้องตรวจสอบอย่างละเอียดอีกทีนึงแหละ
หลังจากที่ดำเนินการฝากขังที่สารอาญาแล้วเนี่ย
ต้องตรวจสอบดูว่าตกลงแล้วเนี่ยเขาป่วยทางจิตจริงหรือเปล่า

เขาก็เป็นคนอารมณ์ดีอยู่นะก็รักพี่รักน้องอยู่
เขามีอาการป่วยอะไรอย่างนี้เขาป่วย
เขาเป็นเขากินยาจิตเวทอยู่อะค่ะป่วยทางจิต
อาการเขาขึ้นมาเขาเก่งแล้วก็ตัวเก่งอารมณ์หงุดหงิดนะคะ
มีอยู่ค่ะตอนนั้นมีอยู่ที่มาขายลอตเตอรี่นี่แหละ

คือเรื่องอาการทางจิตประสาทเนี่ยก็ อ้างได้ฮะ
แต่ว่าต้องตรวจสอบอย่างละเอียดใช่ไหมว่ามีอาการแบบนี้จริงหรือเปล่านะครับ